ถ้าสมมุติว่านะฮะถ้าสมมุติว่าครูแคปดูอยู่

ศรีมงคุณนามสกุลไม่ยาก
ชื่อณกระหนกพาใช่ไหมครับครูแคปฮะ

ถ้าใช่ขอความกรุณาส่งมาหน่อย
ส่งมาบอกหน่อยว่าว่าผมอ่านถูก
เมื่อกี้ดอมเป็นคนอ่านที่ผมเลี่ยงไปตอนแรก

ดอมบอกว่าน่าจะเป็นณกระหนกพา
หรือ นกนกพา หรือ

โอ้โหพอเถอะนะครับคุณแคปครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บส่งมาบอกหน่อยว่าชื่ออ่านว่ายังไงครับ ค่ะอะ

ก็มองแล้วไงมองแล้วไม่มีรถไง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยข้ามค่ะ
โอ้โห นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
พี่น้ำแข็งตอนเขาเดินไปทำไมเขามองซ้ายอะ
ใช่ไหมแต่รถจะมาทางขวานี่ทำไมเขามองซ้ายอะ
เขาอะเขาเป็นคนมาเลเซียคุณผู้ชม
แล้วเขาก็คิดว่าเหมือนกับบ้านเขาอะ

ขวาอย่างนี้หรอ ใช่แล้วทีนี้เขาก็เลยจะมองทางฝั่งเดียว

ก็เลยโดนมอเตอร์ไซค์แบบไปเต็มเลยเหมือนกันค่ะ

เกิดขึ้นที่ยาลาที่บ้านเรา
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าจริงสงสารทั้งสองฝ่ายเลย
เพราะว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่หัวกระแทกพื้นนะ
น้องที่เดินข้ามถนนโดนรถชนลากไปไกลเหมือนกัน
ก็ทั้งสองคนไม่ได้เจ็บมากนะคะ
แล้วสาเหตุน้องที่เดินข้ามถนน

แล้วเขาก็เลยมองรถผิดฝั่ง
คิดว่ารถวิ่งชิดขวาเหมือนของมาเล

มอเตอร์ไซค์มาก็ไม่ได้ทันเบรกอะค่ะ

เราจะบอกตลอดดูซ้ายดูขวาดูขวาดูซ้ายดูให้ดีก่อนนะคะ